คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นต่อเนื่อง
จากรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เรื่องนี้เนี่ยซับซ้อน มีตัวละครหลายตัว ครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมได้ติดตามข่าวกันมาแล้วล่ะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยที่สามารถแกะรอยได้
ก็คือการโทรศัพท์หาผู้จัดการให้ช่วย
ร้องขอให้ช่วยเหลือแล้วก็แชร์โลเคชั่น
หรือว่าสถานที่ไปยังผู้จัดการนะคะ

คือตำรวจเจอเจอโทรศัพท์มือถือนี้นะคะ
ไปอยู่ที่วินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ตัววินรถจักรยานยนต์รับจ้างบอกว่า
ซื้อต่อมาจากพนักงานตัดแต่งกิ่งไม้ของกทม.
ซึ่งตัวพนักงานก็บอกว่าเก็บได้ที่เกาะกลางถนน
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบทั้งหมดทั้งมวล

เพื่อจะติดตามตัวเซลแมนคนนี้มาให้ได้
นะคะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยตัวญาติของเซลแมน
ก็มาประสานกับทางรถปลดทุกข์ของไทยรัฐทีวีด้วย

ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่หรือว่าเสียชีวิตไปแล้ว
ฝ่ายสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลธรรมศาลาค่ะ
ควบคุมตัวพยานคนหนึ่งไปชี้จุด

ของนายรัฐภูมิหรือเบิร์ตพิมพ์ใจใส อายุ สามสิบสี่ ปี
เซลแมนที่หายตัวไปอย่างปริศนาเอาไว้ได้
พยานอ้างว่าเก็บได้บริเวณเกาะกลางถนน
ใกล้กับขนส่งสายใต้ใหม่

เจอของใช้ส่วนตัวกระจัดกระจายอยู่
นี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะมีการสอบปากคำ

ซึ่งตำรวจเขาแกะรอยสัญญาณโทรศัพท์มือถือ

ก็ตามไปจนเจอตัวคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง

ตำรวจก็เลยนำตัวมาสอบปากคำ
คนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างบอกว่า
ซื้อต่อมาจากคนงานตัดแต่งกิ่งไม้ของกรทมคนหนึ่ง

จะต้องขยายผลผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคน
นี่คือในประเด็นเรื่องของโทรศัพท์มือถือนะคะ
ตอนนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนตั้งไว้สองประเด็น

กรณีนี้เนี่ยเป็นการหายตัวไปเอง

แต่ยังสรุปไม่ได้ว่าเสียชีวิตแล้วหรือเปล่า
หรือว่ายังมีชีวิตอยู่ตำรวจขอเวลา
สืบสวนข้อที่จริงอย่างละเอียดเพิ่มเติม
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ยังไม่สรุปค่ะว่าสาเหตุการหายตัวไปของเบิร์ตเนี่ยนะคะ
เป็นการลักพาตัวหรือเป็นการหลบหนีอะไร
เนื่องจากกำลังอยู่ในขั้นตอนการพิสูจน์ทราบ
จากพยานหลักฐานต่างๆเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง
พฤติกรรมของในเบิร์ตเนี่ยนะคะซึ่งล่าสุดที่บอกว่า
ที่ติดต่อกันได้เขาติดต่อกับทางผู้จัดการ
ที่ทำงานด้วยกันบริษัทเดียวกันติดต่อขอความช่วยเหลือ
แล้วก็แชร์โลเคชั่นหรือว่าส่งสถานที่อยู่ไปให้
ทางตำรวจบอกว่ามันยังมีข้อน่าสงสัยบางอย่างค่ะ

ตอนนี้ตำรวจเขาได้กำหนดแนวทางในการทำคดีเอาไว้แล้วนะคะ